พาไปดูความเจ็บช้ำน้ำใจของภรรยาหลวงที่นนทบุรีหน่อย
บอกว่าไม่เจ็บอย่างฉันใครจะเข้าใจนะคะ

แล้วขอเธอตรงบอกว่าจะเอาเมียน้อยเข้ามาอยู่ในบ้าน
ภรรยาหลวงใครจะยอมคะเธอบอกเธอไม่ยอมค่ะ

สิ่งที่สามีทำคืออารวาสข้าวของพังกระจัดกระจาย
สิ่งที่เจ็บที่สุดของภรรยาหลวงคืออะไรรู้ไหมคะ
ดูสภาพบ้านที่เป็นภาพล่าสุดค่ะ
ฮะ ให้เขามารับทีมันบอกว่ามันจะมาใส่ชาร์จ
ให้ยามเอาใส่ชาร์จ

เขาบอกให้เอากีตาร์ไก่ไปให้

ดูหน้าบ้านดีนะคะ
คุณผู้ชมนักข่าวลงพื้นที่ไปคุยกับ

แต่งงานอยู่กินฉันสามีกับภรรยากับอดีตสามี

เมื่อ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา อยู่กันมา

คนคนหนึ่งสิบสองคนหนึ่งสี่ควบ

แต่พอปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมา

มีภรรยาอีกคนภรรยาน้อยเมียน้อยนะคะ

อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเพิ่งจะคบได้
เดือนคุณพิมก็เลยไม่เป็นไร
คือเราคบกันมาตั้งสิบห้าปีคนเราพลาดกันได้ก็เลยให้โอกาสสามี
บอกขอหนึ่งเดือนให้ไปเลิกกับอีกฝั่งหนึ่งแต่สามีบอกเลิกไม่ได้
ผมเลิกกับเขาไม่ได้แล้วเลิกไม่ได้ไม่ว่านะขอให้คุณพิมเนี่ย
ยอมรับผู้หญิงอีกคนเนี่ยมาอยู่ในบ้านด้วยโอ้โหเจ็บช้ำ
น้ำใจไหมคุณพิมบอกโน่รับไม่ได้ไม่ให้มาอยู่เพราะฉะนั้น
ตลอดเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาถึงเดือนมิถุนายนนะคะคือคุณ
พิมพยายามอ้อนวอนขอให้สามีเลิกกับอีกฝั่งหนึ่งแล้วกลับ
มาได้ไหมเรามีลูกน่ารักอีกสองคนเรามากลับเป็นครอบครัว
เหมือนเดิมพ่อแม่ลูกแล้วลูกอีกสองคนลูกสาวด้วยอะสามีไม่ยอม
ค่ะแล้วก็ประชดไม่ไปทำงานนะคะแถมด่าทอเธอกับลูกคือ
ด่าแบบเสียหายหายอะนะคะแล้วฝ่ายสามีบอกคุณพิมเลย
นะว่าคุณจะรั้งผมไว้รั้งไม่ได้หรอกคือใจผมไม่อยู่
แล้วอะ จนกระทั่งเดือนกรกฎาคมสามีเริ่มเครียดเพราะว่าติด
ต่ออีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ก็คือ แม่ค้าออนไลน์ที่คบ
ติดต่อไม่ได้เกิดอาการคลุ้มคลั่งคว่างปลาโทรศัพท์มือถือ
พังไปเจ็ดเครื่องด้วยกันไทม์ไลน์หลังจากนั้นคือสองสิงหาคมค่ะสามี
เอาละเริ่มตบตีตบตีเธอนะใช่ค่ะคว่างข้าวของใส่เธอกับ
ลูกจนได้รับบาดเจ็บสุดท้ายคุณพิมต้องไปแจ้งความที่สพ.
บางใหญ่นนทบุรีแต่สามีไม่ยอมหยุดนะโวยวายบนโรงพักก็
โวยวายค่ะเธอตัดสินใจอะกลัวไม่ปลอดภัยก็เลยย้ายตัวเอง
ออกจากบ้านหลังนี้พร้อมกับลูกไปอยู่ที่อื่นกระทั่ง
สิงหาคมค่ะเธอบอกว่า ทนสุดๆแล้ว สีที่ไหนทนได้สีคนนี้
ทนไม่ได้ศรีภรรยาทนไม่ได้ค่ะสุดจะทนขอหย่าขอหย่ากับ
สามีสามียอมหย่าไหมยอมหย่ายอมจบ สิบสองสิงหาสุดท้ายสามีมา
ขอคืนดี เธอไม่ยอมเธอบอกไม่เอาแล้วตัดสินใจหย่าแล้ว
ไงสิบสามสิงหาคมค่ะสามีอดีตสามีคนนั้นส่งข้อความมาข่มขู่
บอกว่าถ้าไม่ยอมกลับมาคืนดีนะเดี๋ยวจะทำบ้านให้พังให้
หมดเลย คุณพิมบอกว่าที่เสียใจสุดๆนะคะคำพูดและการกระทำ
ทำร้ายจิตใจลูกพังข้าวของของลูกหมดเลยอะแล้วจะเอา
ห้องของลูกสาวคนโตไปทำห้องให้ภรรยาใหม่ ของของลูกทั้งถ้วย
รางวัลการประกวดร้องเพลงประกวดเต้นมีเป็นร้อยถ้วยถ้วย
พระราชทานด้วย พ่อแท้ทำลายพังหมดเลยอะไม่เหลือชิ้นดีเลย
ค่ะ ฟังเสียงความเจ็บช้ำน้ำใจของคุณพิมหน่อยค่ะ เราอยาก
กันวันที่สิบเอ็ดสิงหาเป็นวันเกิดของพี่ด้วยเขาเป็นคนเขา
เป็นคนเลือกวันนะคือจริงจริงอะพี่เป็นคนขอวันนั้นแหละแต่พี่
ลองดูในออนไลน์แล้วมันจองไม่ได้แต่เขาไปจองมาได้ อ่าเขา
ก็เลิกวันนั้นให้พี่เขาจะไม่ให้พี่เลิก ไม่อยากจะเลิกอยากจะเก็บไว้ทั้ง
คนสองทาง เขาบอกกับพี่แบบนี้ คือที่เขาขอเขาขอว่าให้พี่ลดทิฐิลง เพื่อที่จะขอแล้วก็ขอให้ผู้หญิงคนนั้นเข้ามาอยู่ในบ้าน แล้วพี่ถามทุกคนหน่อยได้ไหมถ้าคุณเป็นเมียหลวงแล้วคุณ
ไม่ยอมอะ คุณจะทำยังไง แต่เขาจะต้องการให้ได้ทำไมทำได้
ขนาดนี้กับลูกถ้วยลูกกว่าจะได้มาแต่ละใบเงินทุกบาทของลูก

อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน สั้นๆ มัน อืม เพลงมันได้นะแต่ความจริงมันมันยาก
ไม่ได้ใช่ไหมคะโดยเฉพาะคนที่เป็นภรรยาหลวงนะคะคุณพิมบอกว่า
เอาล่ะหลังจากนี้ขอแยกทางเด็ดขาดเลยนะคะแล้วก็สิ่งที่
ธอทำหลังจากนี้คือบ้านนี้ ยังยังอยู่ในธนาคารก็คือยังเป็น
หนี้อยู่นะคะก็จะคืนให้กับธนาคารไปแล้วเดี๋ยวจะย้ายออก
จากบ้านแล้วก็ไปหาที่อยู่ใหม่นะคะกลายเป็นดูสิครอบครัว
พังแตกแยกหมดเลยอะ นะคะใช่ครับ